จังหวัดสุรินค่ะคนงานเผาไร่อ้อยเขาไปเจอ
ศพเป็นหญิงวัยกลางคนแต่ว่าถูกเผาคือดำเป็นตอตะโกแล้ว
ตอนแรกที่เจอเนี่ยนะเขาบอกว่าคือมันเห็นเป็นกระดูกชิ้นส่วนมนุษย์แหละ
ก็คิดว่าไม่ใช่ของคนแต่พอไปเรียกหลานมาช่วยกันดู

คือตอนแรกเขาบอกว่าชาวบ้านไม่คิดว่าเป็นกระดูกคน
หมามันคาบกระดูกไปแทะหลายชิ้นหลายตัว
ก็ยังไม่คิดว่าเป็นกระดูกคนจนมาเจอกระโหลกนะ
ใช่มันแน่ใจเลยว่าถ้ากระโหลกเนี่ยต้องคนแน่นอนแล้วนะคะ
คนที่พบศพก็คือนายประดุษลักษรเขาเป็นคนรับจ้างเผาไร่อ้อย
เขาบอกว่าเขาเจอศพหญิงกลางผู้หญิงเจอศพผู้หญิงกลางไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านโคกเวง
ที่ตำบลโคกตะเคียนในอำเภอกาบเชิงนะคะ
สภาพศพคือเป็นกระดูกชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกไฟเผาไหม้
มีเศษผ้ามีถุงพลาสติกที่ถูกไฟไหม้ไปด้วย
อย่างที่บอกว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นคน
ดูไปดูมาตามหลานชายมาช่วยกันส่องไฟดูโอ้โหคนจริงด้วยค่ะ
ก็ไม่รู้เนาะดูชัดว่าไฟมันไหม้ลุกบึ้มบึ้มบึ้มมืดเหมือนบ่แม่นหมาดอกคน หัวบ่มี เออหัวไม่มี ครับไม่มีครับ ตอนที่เห็นไม่มีไม่มีศีรษะใช่ไหมครับ คือชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้มีกระดูกหลายชิ้นนะถูกสุนัขคาบไปแทะกิน
ชาวบ้านไม่ได้สนใจว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือกระดูกอะไรเลยนะ
สุนัขคาบมาเหม็นก็ไล่สุนัขไป
กระทั่งมีการพบชิ้นส่วนมนุษย์ในป่าอ้อยถูกไฟเผาไหม้
จึงทำให้แน่ใจว่าเป็นกระดูกคนแน่
ก็เลยพากันเดินหากระดูกส่วนต่าง
ที่คาดว่าสุนัขมันจะคาบไปแทะกินนะครับ

พบว่าสภาพศพถูกเผาไหม้เหลือแค่อวัยวะบางชิ้นเท่านั้น
กระดูกบางช่วงคือดำเป็นตอตะโกเลยค่ะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
แล้วก็คาดว่าผู้ตายเนี่ยนะน่าจะชื่อนางสาวทวนชาญศรีวัยห้าสิบสองปี

เพราะว่าญาติมาแจ้งความคนหายเอาไว้ตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนปีที่แล้ว
และผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งตอนนี้เลยเนี่ยคือสามี
ที่ชื่อว่าเสมอซ่อนกลิ่นอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ตอนนี้รับจ้างตัดอ้อยอยู่ที่สุพรรณบุรี
ถามว่าทำไมถึงสงสัยว่าเป็นผู้หญิงคนนี้และทำไมถึงสงสัยสามี
ในรอดเมินดีผู้ใหญ่บ้านโคกเวงบอกว่า
ผู้ตายน่าจะเป็นนางสาวทัวร์นี่แหละ
เพราะว่าเขาหายตัวไปตั้งแต่หกพฤศจิกายนแล้ว
ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านก็สงสัยว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
แต่หลายวันผ่านไปไม่เห็นกลับบ้านเลย
เขาบอกว่านางสาวทวนเป็นหญิงสติไม่สมประกอบเหมือนกัน

ใช่แต่ไม่กลับบ้านสักทีจนหลายวันผ่านไป
ญาติญาติก็สงสัยว่าเอ๊ะทวนหายไปไหน
ไปถามสามีนายเสมอถามเมียไปไหน
นายเสมอบอกไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเมียหายไปไหน
แล้วก็ไม่ได้ช่วยญาติญาติออกตามหาตัวเลยนะ
เขาบอกนิ่งเฉยอะนิ่งเฉยไม่ว่าท้าทายด้วย
ท้าทายชาวบ้านเลยบอกว่าโอ๊ยหายังไงก็ไม่เจอหรอก
คนก็สงสัยสิว่าทำไมถึงไม่คิดจะช่วยหาเมียตัวเองเลย
หนึ่งสองไอ้ประโยคที่ว่าหายังไงก็ไม่เจอหรอก
หลายคนก็ตีความไปในทิศทางเดียวกันว่า
เอาไปซ่อนศพเอาศพไปซ่อนอะไรหรือเปล่า
ทีนี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาทั้งนายเสมอกับนางสาวทวน
สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะทะเลาะกันประจำด้วย
ก็เลยกลายเป็นนี่แหละค่ะผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งเลยว่า
อาจจะเป็นศพของนางสาวทวนแล้วก็ผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นนายเสมอนะคะ
ชาวบ้านหาศพกันทุกวันเลยนะคุณ
แล้วก็วนเวียนไปหานายเสมอถามนายเสมอทุกวัน
นายเสมอไม่ออกไปหาศพเมียบ้างเหรอไม่ออกไปหาเมียบ้างเหรอ
นายเสมอบอกไม่ไปนะฮะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยผู้นำหมู่บ้านเขาบอกว่า
หากใครไปพบเจอหลุมหรือว่าลักษณะของการกลบไว้
บริเวณไร่อ้อย ซึ่งน่าจะมีการฝังศพใครไว้สักคนเนี่ย ขุดเลยนะ
ให้มาแจ้งเลยให้มาแจ้งผู้นำท้องถิ่นเลย จนกระทั่งมาพบศพนี่แหละครับ ค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องติดตามตัวนายเสมอมาสอบสวน

ว่าศพนี้เนี่ยจะเป็นของนางสาวทวนจริงหรือเปล่า ครับ